เป็นเด็กอีกคนนึงค่ะเด็กผู้หญิงวัย

ใช่แต่คือที่เขามีเหมือนกันคือความดิ้นรนที่เขาจะต้องอยู่รอดนะคะ
คือเด็กหญิงคนนี้นะคะนอนอยู่บนพื้นดินที่สระบุรีนะคะ
นอนอยู่บนพื้นตอนที่คนไปเจอนั่นสามสี่ทุ่มแล้ว
ที่น้องนอนอยู่บนพื้นเพราะว่าน้องอ่อนเพลียไม่ได้กินข้าวมาสองวันแล้ว
ถามว่าพ่อแม่ไปไหน พ่อแม่ก็อยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่
เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมน้องถึงได้มานอนอยู่บนพื้นแบบนี้
โลกโซเชียลเขาแชร์ภาพถ่ายภาพนี้เอาไว้อะค่ะ
ซึ่งคนที่พบเจอคนแรกก็คือนายสุวัสดิ์สุขสนองเนี่ยแหละค่ะ
อายุ สามสิบ ปีนะเขาเป็นอาสามูลนิธิป่อเต็กตึงสระบุรีจุดแก่งคอย
เล่าให้เราฟังบอกว่าเอ๊ะเรื่องราวเป็นยังไงทำไมคุณถึงไปเจอครอบครัวครอบครัวนี้แล้วก็ถ่ายรูปเอาไว้ได้เขา
บอกว่า วันนั้นเนี่ยประมาณสักสามสี่ทุ่มแล้วเขาออกกำลังกายเสร็จกำลังจะกลับบ้าน
ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาที่หน้าตู้สายตรวจค่ะก็เห็นภาพเนี้ยน้องวัยสองขวบเด็กผู้หญิงอะค่ะ
นอนอยู่บนพื้นดินเขาก็งงแล้วนะพอมองไปรอบใกล้อ้าวพ่อก็อยู่แม่ก็อยู่
พ่อนอนฟุบกับโต๊ะหินอ่อนแม่นอนหงายอยู่ตรงม้านั่งหินอ่อนเอ้ยมันเกิดอะไรกันขึ้นน่ะ นั่นสิ
ลงไปถาม คุณรู้ไหมครอบครัวนี้เจออะไร พ่อแม่นะ เกิดอุบัติเหตุ แม่เนี่ยแขนหัก ครับ
พ่อเนี่ยหายปลาร้าร้าว และตกงานทั้งคู่ ไม่มีเงินแม้แต่บาทเดียว โอ้โห ครับ
กลับบ้านก็ไม่ได้เพราะไม่ไหวคนหนึ่งแขนหักคนหนึ่งหายปลาร้าหักคุณ
ถ้าใครเคยเป็นคุณจะรู้แล้วว่ามันขยับไม่ได้ และไม่มีเงินซื้อข้าวให้ลูกกิน
ลูกก็เลยต้องนอนอดข้าวสองวันแล้วแล้วไม่ใช่แค่ลูกที่อด
พ่อกับแม่ก็อดด้วยอยู่ริมถนนแบบนี้นอนบนพื้นดินแบบนี้ค่ะ
นายสุวัสดิ์ฟังเรื่องแล้วเป็นแบบโอ้โหทำไมชีวิตมันถึงรันทดขนาดนี้อะ
เขารีบเอาเงินไปซื้อข้าวมาให้น้องกินเลยแล้วก็อุ้มน้องไปนอนบนโต๊ะหินอ่อน
และเขาถึงจะขับออกมาจากตรงนั้นไปฟังเสียงคุณสุวัสดิ์หน่อยค่ะ
วนรถกลับมาถาม ว่ามานอนทำอะไรกันเขาก็บอกว่ามานอนพักผ่อน มานอนพัก อ่า อ่าอืม
ผ่อนปุ๊บผมก็เลยปลุกว่ายุงกัดลูก
กัดเยอะ เด็กนอนข้างล่างผมก็บอกว่าอุ้มเด็กมานอนข้างบนได้ไหม
เขาเลยบอกว่าเด็กเนี่ยนอนดิ้น
ก็เลยไม่กล้าขึ้นข้างบนกลัวตก
ผมก็เลยบอกถ้างั้นบ้านอยู่ไหนอะไรไงให้ผมไปส่งไหมผมเป็นกู้ภัย อืม
เขาบอกว่าบ้านเขาอยู่ ถัดไปนี่อีกไม่ไกล ผมก็อ้าว อืม
ทำไมไม่กลับบ้านเขาบอกว่าแฟนเขาไม่ไหว

เขาบอกว่าลูกลูกยังไม่ได้กินข้าวมาสองวันแล้ว
ทำไมลูกหนูไม่ได้กินข้าวบอกว่าเขาตกงาน ว่าเขาตกงาน
เพราะอะไรแฟนแต่ก่อนทำงานอยู่บริษัทหนึ่งในแก่งคอย บอกว่า เพิ่งจะประสบอุบัติเหตุรถล้มกันมาสองคน พ่อแม่ รถล้ม กันมา อืม ตอนตอนไปถามเด็กอะน้องบอกว่าอะไรมาเคราะห์ซ้ำกรรมซัดไหมอะ อืม
ข้าว เนี่ยเขาพูดอย่างเงี้ยหนูหิวข้าวโอ้โหแบบน้ำตาแทบตกอะ คุณเด็กสองขวบอะ คนฟังนี่หัวใจวูบลงไปอยู่ตะตุ่มเลยนะ ล่าสุดค่ะมีความคืบ นะฮะ
บอกว่าตอนพ่อแม่เด็กที่บอกว่าบ้านอยู่ไม่ไกล
ใช่ไหมคือเขาเช่าบ้านอยู่ในแก่งคอยนี่แหละ
แต่ว่าช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ค่ะมีเจ้าหน้าที่จากมูลนิธิคุ้มครองเด็กสระบุรีเนี่ย
เอาน้องไปเลี้ยงดูเบื้องต้นแล้ว

ถ้าน้องอยู่ในสภาพนี้เนี่ยมันอาจจะมีผลกระทบกระเทือนถึงจิตใจ

ตำรวจสพแก่งคอยเนี่ยนำตัวไปสอบสวนความเป็นมาแล้วนะคะ อืม

ที่จนก็คือแบบแทบจะไม่มีอะไรเลยนะครับ
เรื่องมันเศร้าแต่เราต้องสู้กันต่อไปนะ